ไม่ใช่แค่พระเอกนางเอกในบ้านเรานะ
คู่จิ้นในวงการลูกทุ่งเนี่ยก็มีหลายคู่เหมือนกัน

เบิ้ลปฐุมราชนะคะกับน้องธัญญาอาสยามกันหน่อยนะ
คู่นี้เป็นคู่จิ้นในตำนานเอาจริง
ตั้งแต่น้องแบบเข้าวงการมาใหม่ก็จิ้นกันเลยคู่นี้นะ

แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้เอฟซีนี่นะ
จิ้นแล้วก็ฟินมาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยกันค่ะ
ที่สำคัญคุณขึ้นเวทีเมื่อไหร่นะ
เอฟซีรอกรี๊ดล้นหลามกันเลยทีเดียว
แต่ที่น่าเสียดายตอนนี้นะต่างฝ่ายก็
ต่างมีคนของใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไปแฮปปี้ล้านลากับคู่เขาต่อกันดีกว่า

มาดูต่อคู่นี้คุณผู้ชมการันตีความฮอตความดังแน่นอน

แล้วต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นที่มีเพลงฮิตหลายร้อยล้านวิวค่ะ

ส่วนสถานะคู่นี้บอกเลยนะคะก่อนหน้านี้ถูกแฟนคลับลุ้นมาก

เพราะน่ารักตลกมุ้งมิ้งคุณผู้ชมนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องดับฝันค่ะเพราะว่าคอเต่าเอ้ยไม่ใช่
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมากนะคะ
ใช่ทางหนุ่มแซคชุมแพรก็เอ่ยปากนะคะบอกว่า
อยากกลับมาร่วมงานกับลำไยใจจะขาดแล้วจ้า

เต้นขนาดนี้โอ้โหค่ะ
ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็เคมีดีดีเหลือเกินนะคะสำหรับลูกทุ่งสาวนะคะ
เวียงนรมนแล้วก็เบียร์พร้อมพงศ์
ต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งคู่โคจรมาพบกันครั้งแรกในเพลง
เรวัตะฮักนะลีลาวดี เพลงนี้ดังมาก
เป็นแบบอินเดียอินเดียกำลังเข้าในช่วงนี้

แต่ร้องตามนะก็น่าจะยากอยู่
ปัจจุบันค่ะมียอดวิวสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านวิว
ศิลปินแห่โคเวอร์กันเป็นจำนวนมาก
ด้านแฟนคลับของทั้งคู่นะก็จิ้นหนักเหมือนกันค่ะ
ถึงขั้นเรียกทั้งคู่ว่าเรวัตตะกับลีลาวดี

ใช่แล้วน้องเวียงคือแบบน่ารักด้วยนะคะม่วนซื่นจริงค่ะ

แล้วก็เป็นขวัญใจชาวโซเชียลตอนนี้นะคะ

น้องเบลนิพาดานะคะกับนี่เลย
โอ้โหหนุ่มหล่อมากลำเพลินวงศกร
คือทั้งแกรมมี่โกเนี่ยเขาลือหึงเลยนะคะ
ว่าทั้งคู่คู่กันจิ้นกันจริงค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะน้องเบลนิพาดาเนี่ยคือสาวขอนแก่นวัยสิบแปดปีค่ะ

มาตอนนี้เป็นศิลปินดังระดับร้อยล้านวิวค่ะ

เพลงคาถาคุณแผนเพลงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ

ก็ตอนนี้เกือบเดือนแล้วก็ห้าหกล้านวิวแล้วอะ
เบลบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าดีใจสุดค่ะ
ที่แฟนให้การตอบรับทุกผลงาน
และสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน
เพราะว่าเจอน้องล่าสุดสวยมาก

ส่วนกระแสคู่จิ้นกับพี่ลำเพลินค่ะ
ก็มาจากตอนที่ช่วงโควิดได้จัดคอนเสิร์ตสตรีมไลท์นะคะ

อกแซวกันไปมาจนกลายเป็นคู่จิ้นที่หลายคนลุ้นให้เป็นคู่จริงค่ะ

เร็วนี้หนูจะมีผลงานเพลงคู่กับพี่ลำเพลินที่สำคัญ

เราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยเพิ่งจะมาเพิ่งจะมาติดตาม
ก็คือแบบชื่นชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเวลาที่เราหยอกล้อเล่นกันอะไรอย่างนี้
ว่าพี่ลำเพลินเวลาเจอกันเขาจะชอบบีบแขน
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหตุผลใช่ไม่รู้เหตุผล

สารลำเพลินต้องขอคิดดูก่อน

ใช่ค่ะคือมันสนิทกันมากแล้วจนแบบว่า

ขอบคุณทุกคนค่ะที่ชื่นชอบในผลงาน

ก็จะตั้งใจพัฒนานะคะ

แล้วก็การทำผลงานเพลงออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ตาดูให้ดีนะคะงานน้องเยอะจริง

ถ้าผู้ชายมาจีบเชอรี่แบบว่าเชอรี่ก็จะตอบเหมือนกันว่า บอกว่า

คิดว่าได้ค่ะ